เรื่องของวอเล็กบอลครับการเตรียมทีมในศักราชนี้ถือว่าต้องเข้มข้น
เพราะว่ามีทวนาเมนต์ใหญ่ในการคัดเลือกโอลิมปิกรออยู่ครับ
สมาคมก็มีการเรียกนักกีฬานะครับเข้ามาทดสอบร่างกายครับ
ทำความเข้าใจกันด้วยนะครับเรื่องของการเตรียมทีมในปีนี้นะครับ
มีความเข้มข้นอย่างไรก็เรียกเข้ามาทดสอบร่างกายสิบเก้าคนนะครับ
จากทั้งหมดที่มีการเรียกชื่อมายี่สิบคนนักกีฬาก็นำโดยปลื้มจิตถิ่นขาว
ออนอุมาสิทธิรักษ์นะครับตัวที่ติดทีมชาติมาทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็พวกเล่นไทยแลนดลีกที่ฟอร์มเป็นเด่นอำพรย่าผานะครับ
กลับมาอีกครั้งในทีมชาตินะครับแล้วก็มีกติกาแก้วพินนะครับ
แต่ยังไม่มีชื่อของนักกีฬาที่เดินทางไปเล่นในหลีกต่างประเทศ
ทางโค้ชยะก็บอกนะครับว่าเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับโปรแกรมการแข่งขันในปีนี้ที่ค่อนข้างจะเร็ว
ซึ่งสมาคมวางแผนให้นักกีฬานั้นทดสอบเดือนละครั้งก่อนจะมีการเรียกเก็บตัวในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม
หลังจบหลีกอาชีพในประเทศเป้าหมายหลักครับ
คือการผ่านเข้าไปแข่งขันโอลิปิกสองพันยี่สิบให้ได้
เพื่อเป็นการฉลองครบรอบหกสิบปีของสมาคมกีฬาวอเล็กบอลครับ
นักกีฬาที่คิดว่าจะอยู่ในทีมนะครับของชุดใหญ่นะครับวอลเลย์บอลชุดใหญ่ก็เราเรียกเนี่ยเพื่อมาทดสอบสมรรถภาพว่านักกีฬานะครับชุดนี้จะมีความแข็งแรงขนาดไหน
แล้วก็มีการบาดเจ็บอะไรบ้างเพื่อจะได้สร้างกล้ามเนื้อนะครับสร้างกล้ามเนื้อให้ถูก